สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ฟังการอภิปรายมาสองวันครึ่ง
เราก็รอลุ้นกันว่ามันจะมีตรงไหนบ้างที่คำอภิปรายจะตรงกับถ้อยคำในยติ
โดยเฉพาะยัตติ ที่กล่าวหาสามปอ เป็นยัตติที่ดูเดือดในทำนองว่า
ปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริต สร้างความร่ำรวย
มีพฤติการทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ใช้งบประมาณเพื่อสร้างความร่ำรวย
ฉะนั้นก็รอฟังว่าใครฝ่ายค้านคนไหนที่จะอธิบายให้ตรงกับถ้อยคำในยติ
แต่ว่าฟังมาแล้วสองวันครึ่ง เห็นหนังสือพิมพ์เขาพาดหัวว่าสองวัน
ซักฟอกสองวัน ยังร้ายหมัดเด็ด เอ่อสองวันที่ผ่านมายังร้ายหมัดเด็ด
วันนี้ครึ่งวันที่ผ่านไปก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีจุรินทร์
ฉะนั้นใครจะเป็นผู้อภิปรายให้เนื้อหาตรงปก ก็ต้องรอช่วงบ่าย
วันนี้หรือช่วงกลางคืนหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้
แต่ว่าที่ได้ฟังเป็นหนังตัวอย่างมาบ้างแล้วก็เมื่อวาน เมื่อวานตอนที่คุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ลุกขึ้นมาอภิปราย พูดเรื่องกระบวนการหาผลประโยชน์
จากการค้าแรงงานผิดกฎหมาย ที่หนังสือพิมพ์เขาพาดหัวว่าซัดสามพี่น้องยึดประเทศ
เพื่อไทยแฉสวย เก็บมาส่งบิ๊กปอครับ
ถ้อยคำบางถ้อยคำที่คุณชลน่านศรีแก้ว อภิปรายก็คือว่า
กระบวนการค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติ รับสวยในพื้นที่มีอยู่สิบสองกลุ่ม
อยู่ในกระบวนการรับสวยแรงงานต่างด้าว แล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำ
มีชื่อดาบจอเป็นหัวหน้าทีมเก็บสวย
กระจายส่งแรงงานต่างด้าวเถื่อนไปที่กอทม ส่งไปที่สมุทรสาคร
ส่งไปที่สมุทรประการส่งไปที่สมุทรสงคราม
แล้วก็ยังมีแก๊งสวยคนจีน ขนคนจีนเข้ามาในเมืองไทย
อันนี้บอกด้วยว่ามีหัวหน้าทีมชื่อออ่าง ทั้งกระบวนการแรงงานต่างด้าวเถื่อน
และแก๊งสวยคนจีน มีการเก็บสวยส่งถึงบิ๊กปอปลาครับ
ก็เลยทำให้คดีต่างแรงงานต่างด้าวเถื่อนที่ถูกจับ
เงียบหายไปหมดเพราะทำกันเป็นขบวนการ
สะท้อนให้เห็นความปล่อยประละเลยของคนข้างบนที่รู้เห็นเป็นใจ
ช่วยให้คดีต่างเงียบหาย ขบวนการเหล่านี้ยังอยู่
ยังอยู่ได้สิ่งเหล่านี้เป็นภาพสะท้อน ของการปล่อยประละเลย
ไร้ความรับผิดชอบ ของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร
นี่ นี่คือข้อกล่าวหาทีนี้พลเอกประวิทย์ก็ลุกขึ้นมาชี้แจง
นี่แหละที่ท่านเห็นในจอเนี่ย พลเอกประวิตรเนี่ย
ท่านไม่ใช่คนพูดมาก ท่านชี้แจงสั้น ท่านบอกว่าเท่าที่ได้ฟัง
ไม่เคยเห็นแผนภูมิที่ท่านได้นำมาแสดง แต่ต้องขอเวลาไปตรวจสอบดูว่า
กระบวนการนั้นดำเนินการมาอย่างไร แล้วก็ต้องขอเวลาการทำงานให้เจ้าหน้าที่ระดับล่าง
และเมื่อทำรายละเอียดได้รับแล้วก็จะมาชี้แจงให้สมาชิกทราบ
นี่ท่านตอบแค่นี้ ท่านตอบแค่นี้ แต่ว่าคนที่ลุกขึ้นมาตอบอีกรอบนึง
ก็คือพลเอกประยุทธ์ ที่วันนี้หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวว่า
สามปรังเกียจเงินชั่วเนี่ย มาจากนายก นายกลุกขึ้นมาชี้แจง
คำชี้แจงของนายกเนี่ย สรุปก็คือ ยืนยันว่าไม่ได้รู้อำนาจ
ใครจะว่าจะด่าดูถูกหรือเหยียดหยามก็นั่งฟังอยู่ตรงนี้แหละ
ผมต้องทนเพราะมันเป็นประชาธิปไตย เรื่องโควิดเป็นเรื่องใหม่
เป็นโรคที่ติดจากคนสู่คนไม่เหมือนโรคก่อนหน้านี้ที่ติดจากสัตว์สู่คน
มีการฆ่าไก่ที่ไม่รู้อิโนอิเน่มันง่ายกว่าตอนนี้หรือไม่
อันนั้นมันเป็นคนมนุษย์เราฆ่ากันไม่ได้
ผมยืนยันสามปไม่รับเงินไม่มีรับเงิน
เดี๋ยวไปพิสูจน์มาหาประจักษ์พยานมาแล้วไปสู้กับผมในคดี
ในนี้เนี่ยท่านพูดได้ไม่เป็นไร ผมก็พูดได้
แต่ก็ต้องรักษากิริยา รู้ว่าท่านต้องทำต้องการให้ผมโมโห ยากครับ ยากครับ
และทีนี้พูดถึงเรื่องกระบวนการขนแรงงานเถื่อน บอกว่า ผมเป็นคนรังเกียจคนทำผิดกฎหมาย
รังเกียจเงินชั่วที่ได้มาจากการทำผิด เกลียดลูกน้องเลว
เรื่องเกียรติยศและศักดิ์ศรี มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เกิด
ไม่ใช่มาเป็นเอาตอนอยู่ในตำแหน่ง มันอยู่ในสายเลือด
แล้วอย่ามาบอกผมว่าผมไม่เคารพศักดิ์ศรีตัวเอง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมไม่มานั่งทนท่านอยู่อย่างนี้หรอก
แล้วที่บอกว่าโรคหลงตัวเองมีอาการสิบเจ็ดอย่างนั้นเนี่ย
สิ่งที่ไม่คือการทุจริตจนคุ้นชินพวกตนไม่เคยเป็นอย่างนั้น
นี่เป็นการออกหมัดของฝ่ายค้านเมื่อวานที่พุ่งใส่สามปอ
ฉะนั้นมันจะมีอีกไหมล่ะที่นอกเหนือจากคุณชนละนาน
ที่จะพุ่งใส่สามปอเพื่อให้คนได้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริต
ประโยชน์มันจะมีเพิ่มเติมมาไหมก็ต้องรอ
ต้องรอเพราะว่าน่าจะมีการอภิปรายบิ๊กป้อมอีกรอบหนึ่ง
เฉพาะเมื่อวานนั้นแค่แค่ถากถากถางถางไม่ไม่ได้ตรงตัว
แล้วก็การอภิปรายบิ๊กป้อมอยากให้ท่านผู้ฟัง
ผู้ชมจับตาบทบาทของพรรคก้าวไกล ซึ่งเขาจองกฐิน บิ๊กป้อมไว้ตั้งแต่คราวอภิปรายคราวที่แล้วจำได้ไหมครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถูกพักเพื่อไทยปาดหน้าเอาเวลาไปพูดเสียมากจนสุดท้ายเวลาไม่พอ
ก็ไม่ได้อภิปรายคราวนี้ สมาชิกพรรคก้าวไกลซึ่งส่วนใหญ่เป็นคน
วัยหนุ่มวัยสาวเขาจะลุกขึ้นมาอภิปรายพลเอกประวิตร
ถ้าเป็นมวยก็เหมือนเอามวยรุ่นลูกกับมวยรุ่นพ่อมาสู้กันมวยดาวรุ่งกับมวยเก่า
ฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะได้เห็นภาพนี้ไม่รู้สักกี่โมง แต่ที่จะฝากไว้ก่อนคือองคลักษ์ครับ
เพราะเราคาดการณ์กันว่าจะมีกององคลักษ์พิทักษ์บิ๊กป้อม ที่แสดงถึงความภักดีลุกขึ้นมาประท้วงตอบโต้มากมายหลายคน
อันนี้ก็คงเป็นธรรมชาติ ทั้งประท้วงตามคิวตามบทบาทที่ได้รับมอบหมาย
หรือประท้วงที่ที่เขานินทากันว่าประท้วงหาค่าขนมอะ
วันนี้จะได้ดู ซึ่งอยากจะบอกนักประท้วงทั้งหลายว่า
คนเขารำคาญ ถ้าประท้วงมีเหตุมีผล
ฟังได้ หลายการหลายครั้งที่มีการอภิปรายที่ผ่านมา
พออภิปรายจบก็จะสำนักโพลเขาจะไปสอบถามประชาชน
ผมจำได้ว่าทุกครั้งถ้าถามว่าประชาชนไม่ชอบอะไรมากที่สุดเบื่ออะไรมากที่สุดในสภา
เนี่ยฮะเขารำคาญการประท้วงเพราะเขาถือว่าการขัดการประท้วงคือการขัดขวาง
การอภิปราย เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะที่ลงมติกันอย่างนี้
ในอดีตเนี่ย เคยมีรัฐมนตรี คนสำคัญระดับหัวหน้าพรรค
ท่านก็คงรู้ว่าพอท่านถูกอภิปราย
เดี๋ยวก็มีคนลูกน้องลุกขึ้นมาประท้วงกันมากมายเอาอกเอาใจท่าน
ท่านก็เลยบอกกับลูกน้องว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าประท้วง
ปล่อยให้เขาพูดไปเถอะ ถึงเวลาผมจะชี้แจงของผมเอง
เออนี่คือคนที่เขาพร้อมจะรับฟังไม่ต้องไปส่งสัญญาณ
ไม่ต้องวางคิวให้ลูกน้องประท้วง พลเอกประวิตรท่านก็ชายชาติทหาร
ประท้วงบ่อยไหมครับว่า ปล่อยให้เขาพูดไป
ถึงเวลาผมจะชี้แจงของผมเอง เราจะได้ฟังการอภิปราย
โดยไม่สะดุดหูมากนักอ่านี่ก็เป็นข้อคิดแล้ว
ฝากไว้สำหรับขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ